มีคนร้องเรียนผ่านสื่อหลายคดีหลายเหตุการณ์นะคะ
หนึ่งในนั้นมีกรณีของนายบุญพลอยอาทหาร
เป็นนุ่มช่างรับเหมาทาสีในเมืองลบบุรี
เขาส่งคลิปภาพส่งข้อมูลมาที่ไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละ

เขาบอกว่าเขาถูกตำรวจสายสืบสพนโดนสองนาย
จับเขาใส่กุญแจมือยัดยาบ้า
แล้วก็เอารถกระบะเขาไปด้วยซึ่งเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
ปล่อยเขาไว้ข้างทางในสภาพถูกใส่กุญแจมืออยู่ด้วย
เขาก็ดิ้นรนกระเสือกกระสนหนีกลับมาบ้านได้
พยายามไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองลบบุรี
สพลบุรีก็ไม่ยอมรับเรื่องแจ้งความ
ไปถึงศูนย์ดำรงธรรมมาถึงสื่อมวลชนเพื่อขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้
นี่คือข้อมูลจากนายบุญพลอยนะส่งมาให้เราทางไทยรัฐทีวี
ทีนี้เราก็ถามทางตำรวจว่ามันจริงไหมมันยังไงเนี่ย
ทางตำรวจโรงพักหนองโดนบอกว่าเขาทำทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
เรื่องตบทรัพย์อะไรไม่มีจริงแล้วนายบุญพลอยมีประวัติ
เคยถูกจับคดียาเสพติดมาสามครั้งวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือสี่ธันวาคมปีที่แล้ว
ตำรวจเข้าไปล่อซื้อยาบ้าจากนายบุญพลอย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร
แต่นายบุญพลอยหนีหนีตำรวจทั้งที่มีกุญแจมืออยู่เลย
หนีตำรวจไปตำรวจเขาเลยรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อออกหมายจับนายบุญพลอยนะคะ
ตอนนี้คือนายบุญพลอยถูกออกหมายจับแต่ตำรวจเขาซ้อนแผนยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมคะ
พนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรีก็ทำทีเป็นว่า
บุญพลอยมาให้ข้อมูลซินายบุญพลอยบอกว่าทางสพลบบุรีไม่รับแจ้งความ
มามาให้ข้อมูลให้ปากคำเรื่องนี้หน่อยคุยไปคุยมาอยู่สักชั่วโมงหนึ่ง
ตำรวจก็โชว์หมายจับเลยนี่คุณถูกออกหมายจับแล้วรวบตัวเลยนะ

รับแจ้งความถูกแจ้งข้อหาเลย
ใช่รวบตัวเลยคือผู้สื่อข่าวของเราก็ไปกับนายบุญพลอยด้วยนะ
เพราะว่าเราก็ถือว่าเข้ามาร้องเรียนกับเราให้สื่อเป็นสื่อกลางอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยไปตามความคืบหน้าคดีด้วยกันไปนั่งรอดูด้วยกัน
ตำรวจเขาซ้อนแผนเลยโชว์หมายจับเลยค่ะ
พลอยหน้าถอดสีเลยคุณผู้ชมคือไม่รู้ว่าตำรวจจะแบบ
แผนเหนือเมฆแบบนี้หลอกล่อให้มาโรงพักนะคะ
นางบุภาอาทหารภรรยาที่ไปด้วยพอรู้ว่าสามีโดนซ้อนแผน

ตำรวจก็ต้องนำตัวภรรยาของนายบุญพลอยมาสงบสติอารมณ์
พยายามอธิบายว่าตำรวจเขาทำทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมายนะ

ตำรวจเมืองลบบุรีก็ประสานกับทางพันธุ์ตำรวจเอกสมชาย
นันสุพมงคลผู้กำกับการตำรวจภูทรหนองโดน
นำตัวนายบุญพลอยไปค้นบ้านพัก
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรื่องนี้ค่ะ